มันจะอร่อยสู้แกงป่าปลาไหลที่ดิฉันเอามาให้ดู
คุณมาทางขิงมาทางแบบว่าขิงขาตะไคร้ซะแล้ว

เอาจะอร่อยเด็ดแค่ไหนติดตามในช่วงตลอดกิน
เสร็จแล้วค่ะ
เมนูแกงป่าปลาไหลแซ่บ
แกงป่าปลาไหลของจริงต้องอย่างนี้เหรอเนี่ย
คลุกคลิกนิดนึงแล้วดูค่ะพริกมาเป็นเม็ดนะ
เครื่องเทศสมุนไพรต่างมาเต็ม
และนี่เป็นเมนูสุดฮิตอีกอย่างหนึ่งของชาวอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้อง
นั่นก็คือแกงปลาปลาไหลย่างค่ะ
มีขั้นตอนการทำต่างจากผัดเผ็ดปลาไหลหรือแกงป่าปลาไหลทั่วไปด้วยนะ
เพราะนั่นคือการนำปลาไหลไปย่างก่อนค่ะ

ดับกลิ่นคาวเพิ่มความหอม
โอ้โหนี่เป็นขดอย่างนี้ผมนึกว่ายากันยุงแล้วตอนแรก
โอ้โหบ้าแล้ว
พอย่างสุกแล้วก็มาสับหั่นเป็นชิ้นขนาดพอคำ
จากนั้นได้แล้วก็นำไปคั่วกับพริกแกงค่ะ
คั่วนะให้พริกแกงมันซึมเข้าในเนื้อปลาไหลนะ
แล้วก็ต้องเติมน้ำเป็นระยะระยะให้มันคลุกคลิกเข้ากัน
โอ้โหบอกเลยว่าอร่อยจริง
แล้วเหตุผลหนึ่งในการเติมน้ำเป็นระยะก็คือไม่ให้หนังปลาเนี่ยติดกระทะหรือติดหม้อ
จากนั้นใช้วิธีการอะไรเขย่า
เขย่าหม้อแทนการคนนะคะเพื่อไม่ให้เนื้อปลามันเละ
จากนั้นก็ปรุงรสตามใจชอบสูตรไผ่สูตรมั่นล่ะพี่น้อง

เพราะถ้าคนบางทีเนื้อปลามันจะแตกถูกต้องเขาก็ใช้วิธีการเขย่า
แล้วก็เติมน้ำไม่ให้หนังปลามันติดหม้อ
ทำแบบนี้วนไปค่ะพอสุกแล้วยังไงต่อ
ใส่กะเพราค่ะนี่คืออีกหนึ่งสมุนไพรไทยที่ให้รสชาติและกลิ่นหอมดีมากๆทีเดียวก็
เรียกว่าครบรสในการเป็นแกงป่าปลาไหลปลาไหลย่างสูตรเด็ดนะคะ
วิธีการทำก็ไม่ยากหรอกคุณผู้ชมเราได้ดูขั้นตอนการแล้วการทำแล้วเนาะ
คุณลุงอินติดกระโทกชาวบ้านคลองสารเพชรตำบลหนองหัวแร็ดอำเภอหนองบุญมาก
จังหวัดนครราชศรีมาก็เป็นผู้สาธิตให้เราดูอืม
เริ่มต้นจากการไปหาปลาไหลก่อนเลยค่ะ
ดักปลาไหลตามท้องนานี่แหละหรือตามลำคลองที่อยู่แถวบ้าน
วิธีการเนี่ยคุณลุงดูเห็นไหมเชี่ยวชาญมากจริง
ดูดิมีอุปกรณ์ไม่กี่อย่างเท่านั้นเอง
เอาไปแห่เอาไปกระทุ้งในลำคลองจากนั้นได้ปลาไหลออกมาแล้วค่ะ
มันเป็นกระบอกอะเหมือนเอากระบอกไปดักปลาไหล่
น้องใบตองคุณชิสาตัวใหญ่ด้วยนะ ตัวใหญ่ตัวยาวได้มาแบบนี้โอ้โห
เลี้ยงกันอิ่มน้ำสำราญกันเลยทีเดียวแล้วอิ่มท้องในครอบครัวไม่พอ
ยังมีรายได้ด้วยเอาไปขายเป็นรายได้เสริมนะคะ
ราคาประมาณกิโลกรัมละร้อยห้าสิบบาทค่ะซึ่งอุปกรณ์ที่ลุงอินเนี่ย
เอาไปใช้ในการดักปลาไหลเขาเรียกว่าลัน เอาลันไปดักปลาไหลวาง ลัน
ตามจุดต่างที่คาดว่าจะมีปลาไหลออกมาหากินนะคะ
ส่วนใหญ่ที่อยู่อาศัยของปลาไหล่ก็คือย่าที่รกทึบ
ย่าที่มันสะสมเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันชอบไปอยู่ตรงนั้นนะ
ก็เป็นอีกวิถีชีวิตของชาวอีสานบ้านเฮ่าเด้อจ้า